ก็ต้องยอมรับนะคะว่าช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็ช่วงเทศกาลต่างๆ
จะมีอุบัติเหตุมากกว่าช่วงปกติสูงกว่าถึงสองเท่าตัว

เขาบอกว่าเตรียมความพร้อมรับมือประชาชนที่ทยอย
เดินทางกลับมาจากภูมิลำเนาแล้วก็กลับจากท่องเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่
แต่ว่ามีหนึ่งเรื่องบอกว่าขอร้องเลยนะ
สำหรับคนที่ไม่หวังดีโทรป่วนสายด่วน
ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนั่นก็คือหมายเลข
บอกว่าขอเถอะอย่าทำเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นการตัดโอกาสช่วยเหลือผู้ที่ป่วยฉุกเฉิน
และที่สำคัญเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายด้วยค่ะ
เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
หรือว่าสพชบอกว่าขอร้องผู้ไม่หวังดี
ให้หยุดโทรป่วนสายด่วนฉุกเฉินหลังจากที่ผ่านมา
ต้องสูญเสียผู้ป่วยฉุกเฉินเพราะความคึกขนองหลายต่อหลายครั้ง
ชัดนะคะว่าผู้แจ้งข้อความเท็จ
มีความผิดตามกฎหมายมาตรา สามสิบแปด ตามพระราชบัญญัติการแพทย์ฉุกเฉินปี สองพันห้า
ที่ระบุว่าผู้ใดใช้ระบบสื่อสารและเทคโนโลยีที่จัดไว้

ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ปฏิบัติการฉุกเฉิน
มีโทษปรับสูงสุด ห้าพัน บาท
รวมทั้งความผิดฐานก่อความเดือดร้อนรำคาญ
มีโทษปรับสูงสุด ห้าพัน บาท
นอกจากนี้ค่ะสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ
ยังเป็นห่วงเรื่องของประชาชน

เพราะว่าจะทำให้การช่วยเหลือล่าช้าออกไปอีก

รองรับประชาชนเดินทางกลับมาทำงาน

เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินยืนยันนะคะว่า

ทางด้านการแพทย์ฉุกเฉินไว้เต็มที่แล้ว
เพราะถือว่าเป็นช่วงที่เกิดอุบัติเหตุ
สูงกว่าปกติถึงสองเท่าตัว
โดยได้ประสานทีมกู้ชีพให้เตรียมพร้อมรับมือ
ตรวจเช็คความพร้อมของสายด่วนให้สามารถพร้อมใช้งานได้
คุณผู้ชมที่เจ็บป่วยฉุกเฉินนะคะ
สามารถโทรแจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน
ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินค่ะ
บริการฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง